อีกหนึ่งอาชีพผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
คุณแต่ยังมีบางคนอยู่เลยที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ
นอกจากนี้ระบบส่งย้อนกลับมาอีกบอกว่าเป็นเกษตรกร
และมีหนำซ้ำตอนนี้ตอนคือตอนแรกที่บอกว่า
สลากเดี๋ยวจะประกาศวันที่สองพฤษภาคมใช่ไหมคะ
มีข่าวออกมาอีกนะว่าอาจจะเลื่อนออกไปอีก
โอ้โหกุมขมับกันเลยนะคะตอนนี้
หนึ่งในกลุ่มผู้ค้าสลากในเมืองชายภูมิ
ก็คือนางละมัยศรีชัยวานค่ะบอกว่า
ลงทะเบียนไปแล้วนะเราไม่ทิ้งกัน
ลงไปตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดลงทะเบียนเลย
นับจนถึงวันนี้รอมาสองสัปดาห์แล้วยังไม่ได้เงินเลย
เพื่อนผู้ค้าบางรายก็เข้าไปตรวจสอบเหมือนกัน
แล้วก็เอาเรื่องมาคุยกันบอกว่าก็เจอแต่ข้อความ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะ

บางคนได้ข้อความตอบกลับมาบอกว่าเป็นเกษตรกร
ไม่เข้าข่ายที่จะได้รับเงินเยียวยาทั้ง
ทั้งที่ก็ขายลอตเตอรี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
และก่อนที่จะมีคำสั่งเลื่อนการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไป
คุณละมัยเองเนี่ยลงทุนไปซื้อสลากมาขาย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
กู้มาจากไหนล่ะกู้มาจากในทุน เอาลอตเตอรี่มาเตรียมขาย
แต่พอล่าสุดพอขายได้ก็มีการประกาศเลื่อนออกไป
ลูกค้าก็เริ่มหยุดซื้อไปบ้างพักการซื้อไปบ้าง
แต่เมื่อวานซืนมีข่าวจากกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่
ขอเลื่อนการออกสลากไปอีก
ทีนี้ค่ะจากการที่บางคนติดต่อมาบ้าง

ทีนี้ไม่มีใครโทรมาเลยคือหยุดการซื้อไปเลย

ผลกระทบมาก ลูกค้าก็ไม่มา
เขาบอกว่ารอรอการเลื่อน
เนี่ยได้ข่าวว่าจะเลื่อนอีกเป็นวันที่สิบหกลูกค้าหยุดซื้อเลย ถ้าเลื่อนอีกจะจะจะยิ่ง
เงินที่กู้มาเราก็ใช้ของยี่ปั๊วไป
แรกเป็นยังไงนะตอนแรกที่เขามีข่าวว่า

ท่านที่จะได้ก่อนเพราะว่าจะได้เอามา

เพราะว่ามานั่งก็ไม่มีคนซื้อ
คุณละมัยย้ำว่าเรื่องเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
ใช้คำว่าไม่มีวี่แววเลยนะไม่มีวี่แวว
บอกว่าเตรียมเลยสิบเก้าหรือว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าอุทธรณ์อีกแล้วมันจะได้หรือเปล่า
เพราะตัวเองก็นี่แหละอายุเยอะแล้วนะ

หากเป็นไปได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อที่จริงของแต่ละคนเลยได้ไหม
รวมทั้งคนขายลอตเตอรี่เกือบทั้งหมด
ต่างบอกว่าเดือดร้อนหนักเหมือนกันพูดเป็นเสียงเดียวกัน
จากการที่ไม่มีใครซื้อลอตเตอรี่เหมือนก่อนที่ผ่านมา
จะมีกลไกกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติม
คือส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเช็คข้อมูล
กับผู้ยื่นอุทธรณ์แบบตัวต่อตัวเออมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
เดี๋ยวนะทันโทษจำนวนเจ้าหน้าที่ของคุณพอไหม

พอจะแกะปมหนี้ไปติดปมนั้น ลองดูค่ะ